ท่านผู้ชมครับที่จันทบุรีเนี่ยตำรวจต้องไปคุมตัวลูกจ้างคนหนึ่งนะ
ของศูนย์บริการรถยนต์คลุ้มคลั่งฮะมีทั้งมีดและไม้
คือตำรวจเนี่ยไปเนี่ยทั้งไม้งามนะโล่กำบัง
ปืนไฟฟ้าก็เอาไปด้วย อ่า เอามาหมดเลย
เดี๋ยวไปดูนะครับช่วงที่เข้าไประงับเหตุแล้วไปควบคุมตัวนะครับ

เพราะว่าตำรวจข้างนอกตั้งหลายคน

นึกว่าดูหนังกำลังภายในฤทธิมีดสั้น

เห็นไหมกำลังเนี่ยคือไม่ยอมเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตำรวจต้องเอาโล่มาด้วยนะฮะไม้งามด้วย

ก็พยายามเจรจาก่อนนะครับก็ต้องดูจังหวะด้วยในการประชิดตัว

แต่ว่าเขายอมนะเนี่ยเขาก็นั่งลง
ครับ แต่ก็ต้องเอาให้ปลอดภัยไว้ก่อน
เอาให้ชัวร์ไว้ก่อนนี่ไปเอาอาวุธอะไรออกมาก่อน

นี่ไงกดมือข้างที่ถือมีดกับกดที่คอเอาไว้เพื่อไม่ให้ลุกหนีไปไหน

ริมถนนสายรักษักชมูลที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษของสพเมืองจันทบุรีเนี่ยมาระงับเหตุผู้ชายคนนี้นะครับ

อายุห้าสิบแปดปีเป็นลูกจ้างของศูนย์บริการรถยนต์นี่แหละ
อยู่ดีก็คลุมคลั่งถือมีดถือไม้อยู่ในห้องพักของช่างซ่อม

เพื่อนบอกลักษณะพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
ไม่ให้ใครเข้าไปข้างใน ก็กลัวว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น

แต่คือกำมีดกำไม้ไม่ปล่อยเลยอะ

ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรก่อเหตุอะไรยังไง

ทีแรกตำรวจเอาปืนช็อตไฟฟ้ามายิงด้วยนะฮะ

ยังไม่ได้ใช้คือมันเหมือนกับมันทำงานได้ไม่เต็มที่

ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาไม้งามเอาเหล็กง่ามอะไรพวกนี้เอาโล่กำบังเข้ามา
แล้วก็เหมือนที่ท่านเห็นครับใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงครับคุมตัวได้
ในกั๊กเนี่ยบอก คือก่อนหน้าจะเกิดเหตุเนี่ยในกั๊กเนี่ยเป็นลูกจ้างของศูนย์บริการรถยนต์มาพบฝ่ายบุคคลตั้งแต่เช้า
เหมือนกับมาปรึกษาอะไรบางอย่าง แต่ตกลงกับทางฝ่ายบุคคลไม่ได้อยู่ดีก็ก่อเหตุอย่างนี้เลย
ถือมีดถือไม้แล้วก็ไล่ทุกคนออกไปจากห้องตรงนี้ให้หมดนะครับ

ค่ะ แต่ไปตรวจสอบประวัติเนี่ยเขาเคยมีประวัติเคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่สองรอบนะ
ลักษณะไปบำบัดเรื่องของการเลิกเล่า

ก่อนจะมาพบฝ่ายบุคคลก็เมามาด้วย

ที่ก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะฮะ